ช่วงนี้อากาศเย็นหนาวไหม
กรุงเทพยังรู้สึกเย็น ก็รู้สึกนิดนึง แต่บอกเลย
ว่าถ้าจะให้ฟินต้องขึ้นเหนือไปเลยจ้าไปแอวเชียงราย
กันเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าอากาศตอนนี้เนี่ยกำลังหนาวแถม
บรรยากาศก็ดีดีนะคะที่สำคัญคนในวงการบันเทิงของเราคนมีคู่เขาก็ไปที่นั่นกันนะพี่แจ๊คนะเนี่ยโบเมลดากับอเล็กธีรเดชเขาก็ไปจ้ะถึงจะไม่ได้เช็คอินแต่ก็เห็นนะว่า

กันแน่ดิฉันเป็นคนเชียงรายดิฉันรู้เลยที่เดียวกันชัวร์ เพราะบรรยากาศเมืองเหนือเนี่ยกลิ่นมันโชยมาอยู่แล้ว โอ้คุณนี่รู้ดีนะเนี่ย
แฟนคลับบอกสองภาพที่กรุงเทพยังเห็นเลยว่าชวนกันไปเที่ยวเชียงราย

รูปคู่ไม่มีขั้นกว่ารูปคู่แม่ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะใครถ่ายคู่กับแม่

ในภาพเนี่ยน้องโบกับคุณแม่นั่งติดกันดูดูนั่งติดกันเลยนะคะคุณแม่เนี่ยใส่เสื้อกันหนาวสีเหลือง
เห็นภาพนี้เนี่ยแฟนคลับบอกโอ้โห เกินคำว่าฟินไปเลยค่ะซิส
ไม่ต้องยืนยันความหวานด้วยรูปคู่เพราะว่าโพสต์ภาพกับคุณแม่มันปังปุริเยกว่าไปไหนนะคะ

น้องดิฉันร้ายมากนะคะก็คือเข้าทางแม่ไปเลยค่ะ
ภาษาเหนือเขาเรียกยังไงถ้าชมแบบว่าสาวแบบว่าเก่งแบบนี้

อะไรนะอะไรนะอะไรนะอีกรอบอีกรอบ

ประมาณว่าแหมเด็ดจังเลยนะหนู
ก็คือไม่ต้องมีรูปคู่กับผู้ชายลงรูปคู่แม่ผู้ชายไปเลย
เดี๋ยวจะทำตามบ้างวันหลังถ้ามีนะไม่มีไง